ครับดูเรื่องของคดีน้องชมพู่กันหน่อยกันแล้วกัน
ถ้าถามว่าความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงเนี่ยอันนี้พูดตรงนะก็ต้องถามตำรวจ
ซึ่งตำรวจตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้เปิดเผยความคืบหน้ามาผ่านไปร้อยกว่าวันนะครับว่า ใช่
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่คืออะไรเด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกนะครับที่มุกดาหาร
แต่ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าชีวิตของชาวบ้านกกอกเนี่ย ชีวิตของคนบางคนก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนแบบโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือ นะ จริงค่ะ
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นายชัยพลวิพาครับหลังจากคุณแม่น้องชมพู่สงสัยไป
จากผู้ถูกสงสัยผู้คนก็สงสารกำลังใจก็มาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
ทุกวันนี้เป็นครูสอนเต้น มีผลิตภัณฑ์ สุขภาพของตัวเอง
มาสู่ขอลุงพล สู่ขอลุงพลจริงนะคุณเขียนมาสอน สู่ขอไปเป็นพรีเซนเตอร์
ล้านจริง มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ คือเรานำเสนอข่าวสารตรงนี้เนี่ย หลักล้าน ค่ะ
คือมันเกิดขึ้นแบบนี้จริง
ไปดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟัง
ที่เหลือก็แล้วแต่ความคิดแล้วก็มุมมองแล้วนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคุณปิ๋มซีโฟนะครับก็มายกขบวน
แห่ขันหมากอะไม่ได้ขอแต่งงานนะครับมาสู่ขอลุงพลให้มาเป็น
ค่าตัวนี้หลักล้าน ลุงพลป้าแตนก็ออกมาต้อนรับนะฮะ
ก็คือรับงานแล้วฮะเอาเป็นว่าเขาก็มารับงานรับขบวนกันอย่าง
นี่นะฮะก็เป็นลักษณะการเซ็นแบบแถลงข่าวก่อน
รายละเอียดของสัญญาจริงค่อยว่ากันอีกทีนึง
เพราะสัญญาจริงคงไม่ใช่แบบนี้อันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับเชิงสัญลักษณ์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาสุขภาพของตัวเองเนี่ย จะจ้างงานกันเป็นเวลาหกเดือน
กันยายนสองห้าหกสามถึงแปดมีนาคมสองห้า
โดยมีรายละเอียดว่าจะต้องถ่ายวีดีโอโฆษณาให้ด้วยความยาวสามนาทีเพื่อโปรโมทสินค้า
ถ้าขายได้ถึงหนึ่งล้านกล่องภายในหกเดือน จะให้เพิ่มอีกหนึ่งล้าน โอ้โห
แต่ต้องขายได้อีกหนึ่งล้านกล่องภายในหกเดือนนะจะให้เพิ่มอีกหนึ่งล้าน
กับไอซ์สารวัตร ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงพลบอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัว
แต่ว่าเขามาบอกกันตอนหลังแล้วว่าไม่ใช่เป็นแค่ที่ปรึกษาไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัว
แต่เอาเป็นว่าคุณปิ๋มบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องคุยกันตรงนั้นก่อน
เพราะว่าเขาจะมาคอยให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ค่าตัวเนี่ยเราได้คุยกันตามสัญญาเดี๋ยวทางน้องไอซ์จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเซ็นสัญญาในในค่าตัวที่เราตกลงกันนะคะแต่ส่วนเงื่อนไขต่อไปเนี่ยก็คือจะจะมีในส่วนของลุงพลเราจะแปล
โฉมลุงพลนะคะเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะขออนุญาตบอกเล่าเก้าสิบต่อไปถ้าเราขายได้หนึ่งล้านกล่องเราจะมอบเงินเป็นของขวัญให้กับลุงพลหนึ่งล้านบาท
และเราจะแห่ขันหมากแห่เงินหนึ่งล้านบาทมาให้ลุงพลอีกรอบค่ะ
ฐานะที่เราเป็นสินค้าเราอยากจะขายของ
ก็เพราะลุงพลมีกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จัก
ใครก็ไม่รู้อยู่ดูสิข้างนอกมาหาได้ทุกวัน
นี่ลุงพลนี่ป้าแตนอะไรอย่างนี้
ก็ที่คุณปิ๋มบอกคือต้องคุยกับคุณไอซ์สารวัตรนี่ก็เป็น
นักข่าวของช่องหนึ่งที่เขาจะมาเป็นที่ปรึกษาอะไรให้เนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับเอาเป็นว่าคุณปิ่มเขาก็ วันนี้นะฮะ
ก็เลยมอบเงินเบื้องต้นให้ก่อนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เดี๋ยวเซ็นสัญญาเป็นทางการเสร็จถ่ายโปรโมทเสร็จ
จะจ่ายให้อีกหนึ่งแสนแล้วมีแถลงข่าวจะจ่ายให้อีกห้าหมื่น
เท่ากับว่าจะจ่ายสามแสนบาทไม่เกี่ยวกับในสัญญานะ
ในสัญญาอันนั้นคือหนึ่งล้านบาทนั้นให้แบบเต็มเต็ม นะฮะ
ลุงพลบอกว่า คือเรื่องที่ว่าจะ มารับงานมีกระแสเข้ามา
มีงานในวงการบันเทิง ชีวิตเปลี่ยนขึ้นมา
เพราะคดีความของหลานสาวจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ตรงนี้เนี่ย
จะเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรเนี่ยนะครับ

เกิดแล้วก็กระแสที่มีอยู่ณปัจจุบันก็คือมันมันเป็นสิ่ง
ที่ทุกคนมาให้กำลังใจไม่ได้มาทำอะไรที่แบบนอกเหนือจาก
การให้กำลังใจที่บ้านครับก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจครับ

ทีนี้ค่ะความคืบหน้าทางคดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีเดินขึ้นภูเหล็กไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ
มีการแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามถึงสี่ นาย
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยค่ะก็จะใส่เสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
ส่วนอีกกลุ่มใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
ตำรวจทุกนายใส่ถุงมือยางมีอุปกรณ์คล้ายเบ็ดตกปลา
มีกระป๋องคล้ายกับที่ใส่หนอนนะคะคล้ายกับที่ใส่เหยื่อนะ
อยู่ที่ท้ายรถนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจถึงนำสิ่งของเหล่านั้น
หรือแต่งกายแบบนั้นแล้วก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ต้องการจะพิสูจน์อะไรนะคะ
แต่ตำรวจทำงานตลอดทุกวันนะคะเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนะคะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเร็วนี้ทีมข่าวของเรา
ตั้งข้อสังเกตจากรายงานผลชนสูตรเกี่ยวกับสภาพศพของน้องชมพู่
ที่ไปเจอวันแรกเลยค่ะคุณผู้ชมสิบสี่พฤษภาคม
ระบุว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายมีแค่รอยขีดขวนตามร่างกาย
ทีมข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าน้องชมพู่อยู่บนเขาหลายวัน
ด้วยสภาพพื้นที่ของป่าก็น่าจะมียุง
น้องน่าจะถูกยุงกัดบ้างแต่ไม่มีร่องรอยตุ่มสีแดง
หรือแม้กระทั่งรอยแกะเก่าที่ร่างกายของน้องชมพู่เลย
รายงานผลชนะสูตรก็ไม่ได้มีบอกไว้เลยนะคะไม่มีร่องรอยถูก
แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรทั้งนั้นทีมข่าวก็เลยลองค่ะคุณผู้ชม
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟตอนค่ำนะคะไปลองสังเกตดู ว่ามียุงไหม
มีมาลงแมลงอะไรบ้างไหมปรากฏว่ายุงกับแมลงเยอะมากนะคะ
เนี่ยค่ะนาริสทีมข่าวของเราอะลองขึ้นไปเลยอะ โดนแบบโอ้โหยุงกัด
แมลงกัดเต็มเลยนะคะ บางตัวบินมาจนนาริบอกผมขอตบแมลงหน่อยละกัน
นี่แบบนี้ค่ะนาริสเองเนี่ยมีตุ่มลอยแมลงกัดเต็มตัวเลยค่ะ
แล้วน้องชมพู่ล่ะคะทำไมถึงไม่มีร่องรอยเหล่านี้ถ้าไปอยู่บนภูเหล็กไฟ
หลายหลายวัน ใช่ นี่นะคะ ถ้าน้องถูกทิ้งไว้ ถ้าหลงขึ้นไปแล้วหาทาง กลับบ้านไม่เจอ ครับ
ให้เสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟก็สันนิษฐานว่าน้องควรจะถูกยุงกัด
แมลงอะไรกัดบ้างอะค่ะเพราะว่ายุงจะกัดคนที่มีเหงื่อเยอะ
ถ้าน้องชมพู่ยังมีชีวิตคนร้ายพาเดินขึ้นไปก็ต้องเหงื่อออกยุงก็ต้องมา
แล้วยุงก็กัดคนที่ตัวร้อนหน่อยอุณหภูมิสูงอะค่ะ
ถ้าน้องชมพู่เดินขึ้นเขาไปออกแรงเยอะ อุณหภูมิในร่างกายก็จะสูงขึ้นด้วย
ก็น่าจะถูกยุงกัดแหละและยุงเลือกกัดเด็กมากกว่าผู้ใหญ่
ทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลมาเพราะว่ากลิ่นตัวของเด็กและลักษณะผิวหนังของเด็กนะคะ
ยุงเลือกกัดผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยเพราะว่าฮอร์โมนแตกต่างกัน
ยุงกัดคนที่ใส่เสื้อผ้าสีเข้มเช่นสีดำสีแดงสีชมพูเข้ม
วันที่น้องชมพู่หายไปและพบศพน้องชมพู่ก็ใส่กางเกงสีชมพูเข้ม
อันนี้เป็นประเด็นที่ทีมข่าวของเราตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ว่าทำไมสภาพศพของน้องชมพู่ไม่มีร่องรอยการถูกแมลงสัตว์กัดต่อยใดเลย ครับ
ก็ต้องรอการพิสูจน์เรื่องราวต่างจากทางตำรวจนะฮะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเขายังทำงานอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ทิ้งคดีนะครับแล้วก็ยังลงพื้นที่อยู่นะครับ